คันไถเพื่อนำไปใช้ในงานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปีนี้ครับ
ในปีนี้ด้วยและวันนี้ก็เป็นประธานในพิธีบวงสวงคันไถ
งานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งในพิธีก็มีการกล่าวคำ
ศักระอธิษฐานถวายเครื่องสังเวยเจิมคันไถ
และนำพวงมาลัยไปคล้องคันไถพร้อมกับโปรยข้าวตอก
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับโดยคันถ่ายที่ใช้ประกอบพระราชพิธี
ปัจจุบันนั้นถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ด้วยฝีมือของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมหนองโพครับที่อำเภอโพธาราม
จังหวัดราชบุรีสำหรับคันไถถือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมดิน
ปลูกข้าวใช้แรงงานสัตว์เช่นโคกระบือในการขับเคลื่อน
ซึ่งถูกนำมาใช้ในการประกอบพิธีไถหวานในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญทุกปีครับ
มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่เกษตรกรในการทำนา
เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็บำรุงขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรชาวนาของไทยด้วย
มีกำหนดจัดขึ้นในเดือนหกทางจันทรคติหรือว่าเดือนพฤษภาคมตามปฏิทินนะครับ
ซึ่งเป็นระยะเวลาเหมาะสมในการเริ่มต้นการทำนา
โดยปีนี้สำนักพระราชวังกำหนดให้พระราชพิธี
พืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
มีขึ้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ
ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ
และพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ก็จะเกิดขึ้นในวันพุธที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ครับ
ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ